ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยนะฮะ
ตลกอาวุโสของวงการบันเทิงพ่อดมชวนชื่น
เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบสาม ปีนะครับจากอาการโรคมะเร็งตับ
ทางครอบครัวบอกว่าพ่อดมก็ไปรักษามานานพอสมควร
ไปรักษาที่จีนด้วยนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วอาการไม่ดีขึ้นช่วงหลัง
อาการสุดหนักก็เลยกลับมารักษาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทันทีที่ทราบข่าวบรรดาลูกหลานครอบครัว
ตลกคณะชวนชื่นนะครับก็ไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะฮะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยพ่อดมก็เจ็บท้อง
ก็พาไปหาหมอ แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับระยะที่สามแล้ว
แจ๊สบอกว่าครอบครัวไม่อยากให้พ่อดมเครียดตอนนั้นเลยบอกแค่ว่าเป็นเนื้องอก
แต่ว่าพ่อต้องพักรักษาตัวตามที่ลูกขอนะ
ไปตรวจเจอใช่ไหมคะเดือนมิถุนายน ใช่ครับไปตรวจเจอแล้วก็ ผมก็ช็อกเหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่ได้บอกเขานะจนตอนนี้เขาก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นอะไรเรานั่งคิดว่าเขาอายุแปดสิบแปดสิบสองแล้วแปดสิบสามแล้วอะ ซึ่งถ้าไม่มีอาการแบบนี้มาเขาก็ต้องเสียชีวิตด้วยโรคชราของเขาอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราบอกไปเรารู้ได้ว่าภูมิต้านทานของเขาคงน้อยมากที่จะ
จะรับรู้เรื่องนี้ รักษาที่เมืองไทยแล้วก็ไปจีนด้วยแจ๊ดส่งไปด้วย
ครับผมก็เราก็ทำให้มันดีที่สุด

แต่ก็ทำให้มันดีที่สุด
ดีที่สุดจนจีนเขาบอกรักษามันไม่ไหวแล้ว
ร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไงแล้ว

เพราะสุดท้ายเราก็ต้องดูแลแม่
ดูแลลูกดูแลเมียเราต่อไป
ซึ่งหลังจากพยายามตระเวนหาโรงพยาบาลรักษาพ่อดมนะคะ
คุณแจ๊สชวนชื่นบอกว่าทั้งสิริราชส่งไปจีนสองรอบ

กลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ถือว่าตัวเองและครอบครัวทำหน้าที่ของลูกดีที่สุด
พ่อชอบแต่งหล่อนอนโรงพยาบาลก็ให้หล่อ

ก็ตั้งใจว่าจะจัดตามที่พ่อสั่งเอาไว้ค่ะ
จีนเขาก็ไม่ใส่ชุดโรงพยาบาลนะ

ส่วนงานศพเห็นบอกว่าเป็นความตั้งใจของคุณพ่อ

ใช่ก็คือรู้จากพี่จิ้ม
รู้จากพี่จิ้มเหมือนกันพี่จิ้มเขาถ่ายคลิปเอาไว้ว่า
พ่อบอกว่างานศพกูไม่ต้องมาโศกเศร้า
ไม่ต้องเสียใจมีลำวงมีอะไรมึงเอามาเลย

แล้วก็แต่งานวันเผาเนี่ยคือก็ใส่สีดำแค่นั้นเอง
ซึ่งพรุ่งนี้ครอบครัวชวนชื่นจะมารับศพพ่อดม
ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพ

ส่วนกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพ ห้า วันนะคะ
และจะชาปนกิจศพ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
ครับ คุณจิ้มชวนชื่นตลกชื่อดังคนหนึ่งของเมืองไทยนะฮะ

บอกว่าอาการแรกเริ่มเนี่ยพ่อดมปวดท้องไม่ถ่าย
ครอบครัวก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งตับนะฮะ
ซึ่งแพทย์ก็ให้รักษาด้วยการฉีดคีโมให้นะครับ
แต่ว่าฉีดไปเข็มหนึ่งร่างกายรับไม่ไหว
หยุดให้คีโมนะฮะตรวจเจอเมื่อมิถุนายนปีหกหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นก็กลับมารักษาอาการต่อที่บ้านแล้วก็ไปที่จีนนะครับ
ก่อนจะกลับมาอยู่บ้านได้สองอาทิตย์แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล
พ่อก็เริ่มสงสัยว่าตัวเองเป็นอะไรตอนนั้นลูกปิด พยายามจะถามลูกนะ
ทุกคนก็บอกว่าพ่อเป็นเนื้องอกต้องไปรักษากับหมอเก่ง
ก็พยายามพาไปเรื่อยนะครับแต่ว่าที่สุดแล้ว พ่อก็เสียชีวิตนะครับ
คุณจิ้มชวนชื่นบอกว่า สายวันนี้ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าพระดมเสียชีวิตแล้ว
ลูกก็ตกใจไม่คิดว่าพ่อจะจากไปเร็วขนาดนี้
ก่อนหน้านี้มาเฝ้าอาการพ่อพ่อยังพูดคุยล้อเล่นอยู่เลย
สั่งเสียไว้ว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปขอให้ทุกคนจัดงานแบบรื่นเริง
ให้โศกเศร้าให้ทุกคนแต่งชุดสีชมพู
ซึ่งคุณจิ้มบอกว่าถ่ายคลิปช่วงนี้เอาไว้ด้วย
แล้วเขาก็มีการเปิดเผยกันในเพจในช่องยูทูปของทางคณะชวนชื่น
ค่ะ เดี๋ยวท่านลองดูนะฮะ
ใครตายไม่ต้องมาบอกพ่อนะเพราะพ่อตอนนี้ไม่รู้จะถึงคิวเมื่อไหร่แต่
คุณได้ตื่นขึ้นมากินหรือเปล่า นี่คือความจริงไงจากพ่อเลย อ่า โอเค
นะ เอาซื้อรองเท้าซื้อ บอกบอกไอ้แจ๊ดเนี่ยบอกสีขาวไปคู่หนึ่ง อ่า บีบอกสีขาว อยากซื้อรองเท้าให้พ่อก็รีบ

ขอให้แจ๊สซื้อมาให้อีกคู่หนึ่งเป็นสีขาวก็ได้สีอะไรก็ได้ถ้าไม่มีสีขาวเอาอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวไม่มีสีขาวเดี๋ยวมันไม่ ซื้อ มันบอกไม่มีเราก็จบนี่กันไว้เลยมันต้องซื้อ นะครับ ถ้าไม่มีสีขาวเอาอะไรก็ได้ไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะ เคลียร์นะเคลียร์นะ เข้าใจตรงกัน

นุกสนานมาให้กับคนไทย

แต่ว่าประวัติที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะรู้จักพ่อดมชวนชื่นดี

แล้วก็ตั้งเป็นคณะตลกชวนชื่นจนโด่งดัง
ดั้งเดิมเป็นชาวบ้านโป่งรัชบุรีนะฮะ

ขนาดช่วงที่ลูกชายโด่งดังแล้วอย่างแจ๊ส
ชวนชื่นพ่อดมชวนชื่นก็ยังไปเล่นตลกด้วย ค่ะ
ดูเพื่อระลึกถึงพ่อดมชวนชื่นกันหน่อยครับ
ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูเธอทำ ทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดูดูดูเธอทำ อาจารย์ทำอาจารย์ทำอาจารย์ทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ก็เชื่อว่าท่านคงหาดูได้เยอะแยะไปหมดนะครับ

ใช่ค่ะสร้างความสุขให้กับพวกเรามานานมาก